ส่วนนักท่องเที่ยวที่ไปพังงากันก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่าได้ไปเจอกับกลุ่มวันเพชรฆาตดำกว่า สามสิบ ตัวค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่นั่งเรือนำเที่ยวบริเวณกองหินปูซาหมู่เกาะซิมิลันค่ะ
ว่าเวลาเจอสัตว์แบบนี้ตื่นเต้นได้ดีใจได้
แต่ต้องปฏิบัติตามข้อปฏิบัติขณะพบเห็นอย่างเคร่งครัดด้วย
นี่เป็นฝูงวานเพชรฆาตดำกว่า สามสิบ ตัว
ที่ถูกพบที่หมู่เกาะซีมิลันในอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาค่ะ
หลังจากที่บริษัทเรือนำเที่ยวว้าวอันดามัน
นำนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามของธรรมชาติ

ก็เจอฝูงวานไม่ต่ำกว่า สามสิบ ตัวว่ายน้ำอยู่ข้างเรือ
ทำเอานักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นตาตื่นใจกันเยอะเลยค่ะ

แล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพความประทับใจ

วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล

ซึ่งก็เป็นชนิดเดียวกันกับที่เคยเกยตื้นแบบฝูง
จำนวน สามสิบ ตัวที่หมู่เกาะราชาจังหวัดภูเก็ต

ก็อยากจะแนะนำนักท่องเที่ยวด้วยนะคะว่า
ถ้าเจอวานหรือแม้กระทั่งโลมาเนี่ย

อย่าลงเล่นน้ำกับวานหรือโลมานะคะ
เพราะว่าจะเป็นอันตรายทำให้บาดเจ็บ
หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ